เช้านี้หลายคนแหม่ฝ่าฟันไปทำงานกันเหลือเกินนะคะ

นน้ำท่วมขนาดนี้รถคงไม่มีประโยชน์แล้ว

ต้องบอกว่าวันนี้มีความพิเศษอีกแล้วในช่วงบันเทิงของเรานะคะ
เพราะว่ามีกลุ่มศิลปินอันนี้ไม่ได้พายเรือมานะ
แต่ฝ่าฝนฝ่าฟันมาเหมือนกันนะคะ
เทศกาลละครนานาชาติสำหรับเด็กและเยาวชนกรุงเทพนะคะ
เดี๋ยวช่วงท้ายรายการได้ชมกันอย่างแน่นอน
ข้ามน้ำข้ามประเทศมาขนาดนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
แต่ว่าที่ห้ามพลาดเหมือนกันก็คือข่าวบันเทิงของเรา
ข่าวแรกต้องยกให้กับคนนี้เลยนะคะ
ซุปตาประจำเมืองไทยนึกถึงใครเป็นไม่ได้

สุดไพร้อขึ้นโชว์ในงานแสดงกาชาติคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบสาม
ส่วนจะมีเพลงไหนบ้างร้องตามกันได้หรือเปล่าไปติดตามค่ะ
ฟังปีไหนฟังตอนไหนก็ยังเพราะอยู่ดีนะคะ
สำหรับเพลงนี้ซุปเปอร์สตาร์ขวัญใจตลอดการจริงค่ะ
พี่เบิร์ดทงชัยแมคอินไตได้หยิบเอาบทเพลงของขวัญจากก้อนดินนะคะ
ซักซ้อมเพื่อเตรียมความพร้อมในงานแสดงกาชาติคอนเสิร์ตครั้งที่ สี่สิบสาม
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคล
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบนอกจากนี้
ซุปตาดังยังได้เตรียมเพลงพิเศษนะครับ
เพลงสายใยแผ่นดินและเพลงชีวิตชาติราชนาวีค่ะ

โดยในโชว์นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโชว์สุดพิเศษ
ที่พี่เบิร์ตเองได้ร่วมประชันเสียงร้องกับนักร้องระดับคุณภาพ
ไม่ว่าจะเป็นสันติลุนเพรัฐกล้าวอมรดิตโป่งหินเหล็กไฟค่ะ

ร่วมกับคณะนักร้องประสานเสียงกองดุริยางทหารเรือ
เบิร์ดทงชัยบอกว่าเป็นอีกปีแล้วล่ะที่ได้ถวายงาน
แล้วก็ได้แสดงความจงรักพักดีต่อพ่อหลวงของคนไทย
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงที่ได้มาร่วมโชว์ในงานครั้งนี้ค่ะ
พร้อมกับเชิญชวนให้คุณผู้ชมที่สนใจนะคะ
ร่วมชมคอนเสิร์ตในวันที่ ยี่สิบแปดถึงยี่สิบเก้า มิถุนายนนี้
หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย
จากจะได้ความบันเทิงแล้วก็ยังได้ร่วมทำบุญ
มอบเงินสมทบทุนให้กับสภากาชาติไทยอีกด้วยละค่ะ ดีครับเหมือนทุกครั้งเหมือนทุกปีที่ผ่านมาครับยิ่งปีนี้เป็นปีที่พิเศษกับสำหรับพวกเราด้วยเป็นเป็นปีมหามงคลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับเราก็เลยได้ได้ได้ร่วมกับสภากา
เสิร์ตครั้งนี้เป็นครั้งที่ สี่สิบสาม แล้วสำหรับกองทัพเรือที่ร่วมกับกับพี่เบิร์ดได้มาร่วมงานกับกองทัพเรือครั้งที่สามแล้วครับคิดอยู่ตลอดเวลาว่าเราได้กราบแทบพระบาทของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์แล้วก็ได้ทูลพระองค์ท่านว่าเรารักพระองค์ท่านด้วยความกตัญญูกตเวทีครับผม

ให้มากันวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ

มาร้องเพลงด้วยกันแล้วก็มาเอาเงินบริจาคให้กับสภากชาติ
เพราะว่าสภากชาติต้องใช้เงินอีกเยอะมากเลยครับ
กาชาดช่วยเราเราช่วยกาชาด
นอกจากนี้นะคะพี่เบิร์ตก็ยังได้บอกถึงโปรเจกต์ใหม่ด้วย
เอาใจแฟนเพลงกับการเตรียมจัดทัวร์คอนเสิร์ต
พบปะแฟนเพลงทั่วอาเซียนนะอินเตอร์ปะล่ะ
ไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาพม่าลาวเวียดนามอินโดนีเซีย
เพื่อมอบความบันเทิงแบบใกล้ชิด
ซึ่งพี่เบิร์ตเองฟิตซ้อมร่างกายเพื่องานนี้อย่างเต็มที่ค่ะ
เนื่องจากว่าตั้งใจเลยอยากจะหยิบยื่นความสนุกแล้วก็ความบันเทิง
แลกเปลี่ยนกับแฟนเพลงระแวกเพื่อนบ้านที่รอคอยมานาน
ว่าน่าจะประเดิมทัวร์ที่กัมพูชาปลายปีนี้เป็นประเทศแรกนะคะ
ส่วนแฟนเพลงชาวไทยไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยเตรียมโปรเจกต์แบบเบิร์ต
ฉลองแซยิดมาเจาะคิวเสิร์ฟความสนุกให้ได้แดนกันแบบจุใจปีหน้าอย่างแน่นอนค่ะ
น่าจะเริ่มที่กัมพูชาครับ แล้วก็จะเจริญไปเรื่อยๆ เจริญสัมพันธไมตรีไปเรื่อยๆครับ
คือเขารอมากเลยนะครับคือเขาเหมือนกับพี่เบิร์ตไม่เคยไปไหนเลยครับ

พี่เบิร์ตตั้งใจทำด้วยที่เราเริ่มต้นจริงเลยคือพม่าที่เราเพิ่งไปมา
ไปถ่ายแบบไปอะไรมาอันนี้พม่าก็ยังเตรียมงานอยู่เรื่องคอนเสิร์ตคือกัมพูชามาก่อน
เดี๋ยวก็จะไปเนี่ยครับเวียดนามไปมาเลไปอินโดไป
การที่เราจะออกไปไปเที่ยวออกไปบอกกับใครว่าเมืองเราเป็นยังไงเขาเป็นยังไงกันบ้างกินอะไรกันเหรออย่างเงี้ยครับเราไปอยู่บนเวทีเรามีแต่อะไรน่ารักน่ารักเราร้องเราเต้นกันอยู่ใน Impact เราเอายก Impact

พร้อมใจกันเรียกพี่เบิร์ตปฏิเสธไม่ได้จริง ยังเป๊ะจริงๆ เดี๋ยวดูบนเวทีแล้วกันว่าจะสเต็ปแบบเบิร์ดเบิร์ดเนี่ย ยังเป๊ะมาก
ย้อนไปแบบสี่ห้าสิบปีที่แล้ว
คือดีมากเลยอะพี่เบิร์ด รักพี่เบิร์ด นานไปหรือเปล่า
หกสิบแล้วเราจะเป็นไงนะ หกสิบแล้วหกสิบแล้ว
พี่มิวก็ยังสวยอย่างนี้แหละเชื่ออย่างนั้นเลย
นี่ขนาดใกล้แล้วนะ ยังอีกนาน